ส่วนศึกไทยลีกวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคู่ระหว่างขอนแก่นยูเนเต็ดกับเมืองทอง
ที่ขอนแก่นชนะไป สองหนึ่ง มีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของผู้ตัดสินนะครับ
คุณทัศราวุฒิขันทวิชัยให้จุดโทษขอนแก่นถึงสองครั้ง
แล้วก็อีกหนึ่งใบแดงแก่ผู้เล่นเมืองทองในช่วงครึ่งชั่วโมงแรก
จากสถิติเนี่ยพบว่าผู้ตัดสินคนดังกล่าวลงทำหน้าที่ในไทยลีกฤดูกาลนี้ สี่ นัด
แต่เป็นการตัดสินในเกมที่ขอนแก่นลงเล่นถึงสามจากสี่เกม
ล่าสุดครับทำให้พลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ให้สัมภาษณ์ว่า
การเลือกผู้ตัดสินในแต่ละเกมทั้งตัวผู้ตัดสินและภรรยา
จะต้องไม่อยู่ในภูมิลำเนาจังหวัดที่ไปตัดสินนะครับ
แล้วก็จะมีการสับเปลี่ยนทำหน้าที่ไปเรื่อย
ดังนั้นในหนึ่งปีก็มีโอกาสที่จะกลับมาเจอมาซ้ำทีมเดิมได้
แต่ที่กลับมาวนเจอเร็วในกรณีนี้เกิดจากข้อจำกัดหลายอย่าง
เช่นจำนวนผู้ตัดสินมีให้เลือกใช้น้อย
ให้ไปตัดสินในต่างประเทศถูกพักการทำหน้าที่
หรือว่าติดโทษแบนครับ